ชมศิลปะล้านนาที่วัดปงยางคกวัดเก่าแก่สมัยโบราณอายุเป็นพันปี
โอ้โหวัดเก่าแก่ของ จริงครับคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
ที่นี่คือวัดปงยางคกนะฮะ
ตั้งอยู่ในตะบนปงยางคกอำเภอห้างฉัดจังหวัดลำปาง
เขาว่ากันว่าเป็นวัดที่มีอายุมากและเก่าแก่มากเท่าไหร่อะ

ปีที่ผมบอกอายุเป็นพันปีแล้วดูสิครับ
โครงสร้างดูเก่าแก่โบราณนะ
เขาบอกว่ามีซุ้มประตูโขงที่สวยงามเก่าแก่ที่สร้างขึ้นตั้งแต่นู้น
ปีพุทธศักราชหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสาม
โอ้โห ยาวนานเลยเหรอ
แล้วเขาบอกว่ามีวิหารไม้แบบล้านนาที่เรียกกันว่าวิหารจามเทวี
มีลักษณะหลังคาสามชั้นเป็นศิลปะแบบล้านนาน

ไปดูพนงผนังกันบ้างเขาบอกว่า
บนผนังด้านหลังเนี่ยเขามีการเขียนลายทองบนพื้นสีแดงแต่ง
วดลายที่สวยงามที่เรียกว่าลายคำ
และฝาผนังวิหารด้านขวามือเนี่ยจะมีรอยดาบ

เขาบอกว่าเป็นรอยดาบของการรบระหว่างหนานทิพย์ช้างกับเท้ามหายศ
มันมีเรื่องราวของประวัติศาสตร์เรื่องการสู้รบกันด้วยนะ
ซึ่งคุณจะเล่าให้ฟังเลย อ่าผมไม่รู้

แต่อยากจะให้ลองไปที่นี่ไปสัมผัสถึงความเก่าแก่งดงาม
แล้วก็เรื่องราวประวัติศาสตร์ถาผู้เท่าผู้แก่
เขาน่าจะมีกงมีไกด์พาไปเที่ยวแล้วจะเล่าถึงประวัติศาสตร์ย่อให้ฟัง
คุณผู้ชมนิยมไปกันมากเลยนะ
ใครที่อยากจะไปดูศิลปะที่แบบว่าเก่าแก่และงดงาม

ส่วนภาพนี้เนี่ยนะฮะแล้วก็ข้อมูลต่างที่เราได้มาในเบื้องต้น
สวยงามนะซึ่งจริงแล้วทางภาคเหนือมีสถาปัตยกรรมของวัดสวยเยอะ